คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
มีแต่ตัวมาไม่มีตัวกลับคุณผู้ชม
เขาต้องการจะขอลีภัยไปยังประเทศที่สาม

ถูกพ่อกักขังเอาไว้ในบ้านก็เลยแอบซื้อตัวแล้วบินมาที่เมืองไทย
ต้องการจะไปประเทศที่สามแต่สุดท้ายคือผ่านตมมาไม่ได้เข้าเมืองไทยไม่ได้นะครับ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แถลงข่าวกรณีที่นางสามราฮาฟโมฮัมเมดเอ็มอันคุนันอายุ สิบแปด ปีเป็นสัญชาติซาอุดิอาระเบีย
เนื่องจากว่าสถานทูตของซาอุประสานมายังตมไทย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้หลบหนีการดูแลจากผู้ปกครองมาจากซาอุ
แล้วเกรงว่าจะได้รับอันตราย
พอหญิงคนนี้มาถึงมายื่นวีซ่ามาขอวีซ่าเพื่อเข้าประเทศไทยต่อตมสนามบิน
แต่ไม่มีการแสดงตัวเครื่องบินขากลับ
คือทุกครั้งที่เราเดินทางไปต่างประเทศเราต้องมีทั้งตัวไปและตัวกลับ
ถ้าไม่มีเอกสารยืนยันว่าคุณจะไปเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกต้อง

ไม่แสดงตัวกลับไม่มีการวางแผนการเดินทาง
ไม่มีที่พักระบุเป็นหลังเป็นแหล่งในเมืองไทยนะฮะเป็นหลัก
ตมสนามบินก็เลยปฏิเสธการเข้าเมือง
ตามกระบวนการของตมนะครับ

เป็นไปตามหลักสากลทั่วโลกอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าถือว่าเป็นบุคคลต้องห้าม
จากนั้นสายการบินก็เลยต้องเป็นผู้ดูแลต่อ

ให้อาหารจนกว่าจะมีตัวเครื่องบินกลับไปยังประเทศต้นทางที่มา

มีข่าวว่าไปกักขังเขาหรือเปล่า

ตมสนามบินไม่ได้มีการยึด
แต่ต้องเก็บไว้ตรวจสอบจนกว่าผู้หญิงคนนี้
จะมีตัวเดินทางกลับนะฮะ
ได้ซื้อตัวเครื่องบินให้เดินทางกลับไปแล้ว

ยังประเทศต้นทางเป็นที่เรียบร้อย

หลังจากนี้นอกจากเราจะให้

เบื้องต้นเนี่ยนะฮะหญิงสาวคนนี้บอกว่า

เพราะเหมือนโดนบังคับให้แต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รักนะครับ

ก็เดินทางไปเจรจากับนางสาวลาฮาฟก่อนนำตัวไปอยู่ในความดูแล
โดยเจ้าหน้าที่ของไทยส่งตัวต่อแบบไม่มีความผิดนะครับ
จากผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้เข้าประเทศไทย
ไม่ได้ถูกข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย

ทั้งนี้ตำรวจไทยก็จะคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้
เพื่อความเชื่อมั่นให้กับผู้หญิงคนนี้ต่อไป
เป็นการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วย
เพราะเราไม่รู้ว่าเธอไปโดนอะไรมาจากครอบครัวเธอ
จากประเทศของเธอก็เลยขอลีภัยมานะครับ ใช่ค่ะ